ความกดอากาศต่ำที่ว่าที่จะมีส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรตอนนี้ไปอยู่จุดไหนแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นนะครับ
เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราจะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
จุดนี้เองแหละครับคือจุดที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
และแน่นอนนะครับว่าการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นก็ไปหมุนวนเอาลมจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับลงมาด้วย

จึงทำให้เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นดีเปรชั่นนี้
มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณทางตอนบนของบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเหมือนพายุลูกที่แล้ว
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักลมแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีการเหนียวนำให้เกิดร่องฝนเกิดขึ้นนะครับ
ผ่านในพื้นที่ภาคกลางภาคใต้ตอนบนนะครับ
นี่เป็นฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในระยะนี้ฝนที่ตกมาบวกกับอากาศเย็นที่ค่อยแผลลงมาในระยะนี้
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของหมอกปกคลุมค่อนข้างหนาตาได้นะครับ
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะใช้รถใช้ถนนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จากจะต้องระวังเรื่องฝนนอกจากจะต้องระวังเรื่องของถนนลื่นแล้ว
หมอกถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางไปถึงตอนล่างครับ
ปัจจัยตอนนี้ที่ยังคงแรงต่อเนื่องก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
สิ่งหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำนะครับชาวเรือที่จะออกเดินเรือรวมถึงนักท่องเที่ยวก็คือ
ตอนนี้คลื่นสูงประมาณสองสามเมตร
ดังนั้นใครที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก

จากฝั่งในระยะนี้นะครับนอกจากนี้เองนะครับ
เหนียวนำให้เกิดร่องฝนเกิดขึ้นนะครับซึ่งร่องฝนนี่เองอย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
ก็ทำให้เกิดฝนตกเพิ่มขึ้นในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
จุดหลักที่จะได้รับผลกระทบก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ส่วนใหญ่จะเริ่มตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวมรสุมก็จะมีกำลังแรงเป็นพิเศษ
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็สามารถให้จะนำมาซึ่งความเสียหายเกิดขึ้นได้
ยังไงใครที่อยู่ในจุดพื้นที่เสี่ยงภัยต่าง
คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ

ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสามวันเป็นอย่างไรกันบ้าง
เน้นบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
สังเกตว่ามีจุดเขียวเยอะไปเลยนะครับ

จะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนจังหวัดตรังขออภัยนะครับจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี
เป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
จุดนี้เองเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นเกิดขึ้นได้

จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนนั้นยังคงตกชุกอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันพรุ่งนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกยังคงเยอะนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็จะเริ่มมีฝนตกเยอะขึ้น
ไปดูวันพุธนะครับ จากการคาดการณ์ในวันพุธเนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับอีสานภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวอากาศร้อนแบบนี้มาเจอความชื้น
ในอากาศเนี่ยนะครับสามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดเรื่องของ
ความแปรปวนสภาพอากาศค่อนข้างหนักหน่วงนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามประกาศ